เอาล่ะไปติดตามข่าวสารกันก่อนนะครับในช่วงแรกแบบนี้
ใช่แล้วตอนนี้นะคะทั่วประเทศก็เตรียมอันเชิญดอกไม้จันทร์นะคะ
ซึ่งก็ทำจากตัวแทนในทุกอำเภอทุกจังหวัด
จะส่งเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อให้กระทรวงมหาดไทยรวบรวม
มาใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

อันเชิญดอกไม้จันทร์ตัวแทนของจังหวัดและอำเภอครั้งที่
หนึ่งในจังหวัดน้องคายนั้นก็จัดขึ้นที่วัดโพชัยพระอารามหลวงค่ะ
โดยมีนายสุชาตินพวัลผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
เพื่อนำส่งมอบให้กระทรวงมหาทัย
แล้วรวบรวมอันเชิญไปถวายที่หอเปลื้องพระเมรุมาตร
ในวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

จะดำเนินการในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
พร้อมกับส่วนกลางทั่วประเทศเลยนะคะ
ส่วนภาคอีสานอีกที่หนึ่งคือนครราชศรีมา

มีในอำเภอสามสิบสองอำเภอมาร่วมส่งมอบดอกไม้จันท
ตัวแทนของแต่ละอำเภอให้กับจังหวัด
แล้วก็จะส่งมอบต่อให้กับกระทรวงมหาดไทยด้วย

พร้อมกันนี้ยังมอบข้าวสารพระราชทานกว่า สี่พัน กิโลกรัม
ให้กับนายอำเภอทั้งสามสิบสองอำเภอนำไปหุงข้าวทำอาหาร
จ่ายให้แก่ประชาชนจิตอาสาเฉพาะกิจ
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ
โดยในพื้นที่ได้ร่วมการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์รวมกว่า สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก
เพื่อแสดงความจงรักภักดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
และก็เช่นเดียวกับที่จังหวัดยะลานะคะนายดลเดชพัฒนรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
เป็นประธานพิธีอันเชิญดอกไม้จันทร์ตัวแทนของจังหวัดและอำเภอ
ส่งมอบให้กับกระทรวงมหาดไทยนะคะ
สำหรับดอกไม้จันทร์ที่ใช้เป็นตัวแทนของจังหวัดยาลาเป็นแบบดอกพิกุลค่ะ